ตอนเด็กเราก็ฟังคุณครูสอน
เก็บเงินหยอดใส่กระปุกนะ
พอโตมาก็ถ้าดูข่าวนี้ความคิดอาจจะเปลี่ยนได้

คุณแม่ในน้ำตาตกแล้วครับ
หยอดเงินสะสมสะสมไว้

คือกะว่าจะเอาไว้ใช้ตอนบวชลูกชาย

คุณผู้ชมฮะมันหายไปเป็นแสนครับ

รูปธนบัตรหรือแบงค์ที่ถูกปลวกกัดกิน
พร้อมข้อความบอกว่าอย่าหาทำเอาตังค์หยอดออมสิน

หอดตั้งแต่ท้องอ่อนกะเก็บไว้บวชลูกชาย
แต่สุดท้ายปลวกมากินไปเกือบหมดน้ำตาตกใน
ถือว่าใช้หนี้เวรหนี้กรรมฟาดเคราะห์ไป
หอดอาหารให้ปลวกทุกวันทำบุญให้ปลวก
เจ้าของโพสต์รายนี้คือนางสาวคิรานัททองโสพล
เธอเป็นชาวเพชรบูรณ์ครับเล่าบอกว่า
หยอดเงินใส่กระปุกนะฮะเป็นถังออมสินมาตั้งแต่กลางปีสองพัน
ตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นเงินจัดงานบวชให้ลูกชาย
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านหยอดทุกวันหยอดทุกวัน
ไม่รู้เลยว่ามันเป็นอาหารปลวกไปซะแล้วแต่มาสองสามวันก่อน
ลูกชายอายุขวบกว่าแล้วใช่ไหมเดินไปชนถังปั้งนะฮะ
คือไอ้ถังเนี่ยมันทำมาจากกระดาษอัดอะกระดาษอัด
พอมันล้มปั๊บคุณย่าก็เลยเดินไปหยิบมันจะมาตั้งที่เดิม
พอยกถังเท่านั้นแหละโอ้โหเงินเหรียญมันล่วงครู่ออกมานะฮะ
แล้วก็มีซากด้วยซากนะเข้าใจคำว่าซากใช่ไหม
ซากธนบัตรครับ ยุ่ยเปื่อยนับได้นะไอ้
ไอ้ที่นับได้เนี่ยประมาณสี่ห้าพันบาท
ซึ่งจริงแล้วเธอบอกว่าเธอกับสามีหยอดไว้น่าจะร่วม

จะหยอดไว้ใช้แบบระยะยาวเลยเพราะว่าถังใหญ่อะ

ก็ลูกชายไปขยับค่ะแล้วทีนี้ย่าก็เลยลองยก
ดูพอยกแล้วก็มันก็เลยไหลลงหมดเลย

แฟนก็ขึ้นไปตามบอกว่าตังค์กินปวกในถังออมสิน

ที่เหลือเป็นแบงค์สมบูรณ์เลยอะสี่พันค่ะ

แล้วก็ในนี้ประมาณไม่ได้ว่าเท่าไหร่
แต่ที่หยอดไปที่หยอดไปทั้งหมดอะ
ก็คือย้ายมาจากออมสินเก่าประมาณสองหมื่นกว่าบาท

ตัวหนูเองก็หยอดอีกตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ
ก็น่าจะเกือบเกือบแสนค่ะ อ่า
แต่อยากให้คุณผู้ชมคิดแบบเธอนะ
เธอยืนยันจะหยอดกระปุกเก็บเงินต่อไป
ดีครับดีแต่ต้องหากระปุกแบบใหม่
แล้วก็จะหมั่นตรวจสอบบ่อย
ไม่ให้เป็นอาหารของปลวกนะครับ

ที่มันเกิดความชื้นอีกต่อไป